แล้วก็สรุปกันนะครับเหมือนเช่นเคยครับกับสุดยอดข่าวกีฬาในรอบปีนะครับ
กระแสในโซเชียลมีเดียนะครับแน่นอนยุคนี้ครับเป็นยุคของข่าวโซเชียลมีเดีย
แล้วก็การท้าทายกันในโซเชียลมีเดียก็มีทั้งเรื่องดีแล้วก็ไม่ดี
หนึ่งในนั้นนะครับมีเรื่องการท้าทายกันมีปัญหาแล้วก็ใช้โซเชียลมีเดียเป็นช่องทางในการสื่อสารกันว่า
ชกกันแบบวิถีลูกผู้ชายโดยใช้มวยไทยนั่นก็คือศึกระหว่างกงเมืองมีนกับเสียโป้
แต่ว่าเกิดขึ้นนะครับสุดท้ายจบด้วยมิตรภาพของความเป็นเพื่อนผมลาไปก่อนสวัสดีครับ
เลงไฟท์ระหว่างเสียโป้เพชรเกษมกับกงเมืองมิน
เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนที่ผ่านมา
ย้อนความทรงจำกันอีกครั้งหนึ่ง
ชกยกเดียวสี่นาทีเดิมพันสี่ล้านบาท
บทสรุปบนสังเวียนผืนผ้าใบนี่เสมอกันไป
ชนิดที่ว่าค้านสายตาคนทั้งประเทศ
ทั้งที่สภาพของเสียโป้เนี่ยเจียนไปเจียนอยู่นะครับ

มวยคู่นี้โปรโมทสิบล้านชกแค่สิบบาทนะครับ
แต่เสียโป้อานนท์ยังอยู่ในความสนใจ
พลังโซเชียลกลับมาฮือฮาอีกครั้งหนึ่งนะครับ
หลังมีข่าวกับนักชกจอมซาดิสอิคคิวซัง
กรุ่งธนเกียรติชกกันวันเด็กแห่งชาติ
พอดิบพอดีเลย สิบสาม มกราคมปีหน้า
เอ้าคอลัมนิสต์รุ่นเก่าวงการกีฬาได้
คิดเห็นอย่างไรกับมวยคู่นี้

ครับผมสวัสดีครับผมอภิชาติประวิวัฒน์นะครับ

ซึ่งทำงานเป็นนักข่าวอยู่เกี่ยวกับหนังสือพิมพ์มาประมาณ ยี่สิบ ปีครับ
รวมไปถึงเขียนคอลัมนิสต์ให้กับวงการกีฬา
โดยเฉพาะกีฬาต่อสู้ไม่ว่าจะเป็นมวยสากลสมัครเล่น

สำหรับความคิดเห็นนะครับเกี่ยวกับการชกกันระหว่างเสี่ยโป้
แล้วก็อิคคิวซังนะครับในส่วนตัวนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับ
ที่จะทำให้ สีสันวงการ มวยบ้านเรานะครับ
ตื่นเต้นหรือว่าทำให้ผู้สนใจได้กลับมาดูมวยบ้านเรามากขึ้นนะครับ
แต่ในจุดเสียเนี่ยก็อาจจะมองว่าเด็กและเยาวชนอาจจะไปลอกเลียนแบบได้นะครับ
เพราะว่าการที่คนที่ไม่เป็นมวยนะครับไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม
ที่ไม่เคยเรียนรู้เรื่องมวยไทยมาก่อนจะไปต่อยกับนักมวยเนี่ย
ซึ่งกีฬาศิลปะมวยไทยนั้นมีความอันตรายมากนะฮะ
ซึ่งในการชกครั้งนี้ครับผมไม่ว่าใครจะชนะหรือแพ้ก็ตาม
ว่าจะเป็นเสียโป้หรือว่าทางอีคคิวซังคว้าชัยชนะก็ตามนะครับ
อยากให้ทุกคนนั้นได้จับมือหรือว่ารู้จักกันเป็นพี่เป็นน้องกัน
ไม่อยากให้มีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันเพราะว่า บ้านเราทุกวันนี้ก็ความแตกแยกเขาเยอะแยะมากมายนะครับ
ไม่อยากให้วงการกีฬาเนี่ยหรือใครก็ตามที่ไม่พอใจกัน
ก็เออะก็ออกมาทางโลกโซเชียลออกมาท้ากันเพื่อมาชกต่อยกันหรือว่ามีเงินเดิมพันเข้ามา
ซึ่งมันจะเป็นแบบอย่างที่ไม่ดีกับเยาวชนด้วยนะครับ
เพราะว่าวันชกในวันนั้นก็ตรงกับวันเด็กแห่งชาติด้วย
ก็อยากให้ทั้งสองฝ่ายเนี่ยชกกันในเกมกีฬาก็แบบจริงจัง
ก็ให้เต็มให้เต็มที่ไปเลยนะครับแต่ว่า แพ้ชนะก็ตาม
ควรจะเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันหรือว่าเป็นพี่น้องกันต่อไปครับ
นี่คือสีสันบนโลกโซเชียลหรือมะเร็งร้ายในสังคมไทย
นี่คือสิ่งที่น่าคิด ทีมข่าวกีฬาไทยรัฐทีวีรายงานครับ